คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกนะคะต้องบอกว่า
วงการตลกสูญเสียอีกแล้วล่ะค่ะ
กับการจากไปของตลกท่านนี้นะคะ
พี่ศรีบานซุปเปอร์โจ๊กนั่นเองค่ะ
ซึ่งก็มีรายงานข่าวนะคะจาก
แฟนเพจสมาคมศิลปินตกตลกประเทศไทยนะคะ
ซึ่งได้โพสต์แจ้งข่าวอดีตตลกชื่อดังค่ะ
พี่ศรีบานซุปเปอร์โจ๊กนะคะได้เสียชีวิตลงแล้ว
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครปฐม
หลังจากป่วยด้วยภาวะเส้นเลือดในสมองตีบ
มาตั้งแต่เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ต่อมานะคะได้เข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนค่ะ
ด้วยการป่วยด้วยปอดติดเชื้อก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ซึ่งครอบครัวจะจัดพิธีรดน้ำศพที่วัดไผลล้อม
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
ด้านเพื่อนศิลปินตลกนะคะในวงการก็ได้โพสต์ภาพแสดงความอาลัยนะคะ
อย่างคุณบอลเชิญยิ้มนะคะก็ได้โพสต์ภาพขณะที่ตนเองเนี่ย
เดินทางไปเยี่ยมคุณศรีบานพร้อมกับข้อความบอกว่า
หลับให้สบายนะพี่ผมยังทันไปดูใจรักในความดีที่มีให้กันครับ

เช่นเดียวกับพี่ชูศรีเชิญยิ้มนะคะก็ได้โพสต์ภาพ
คู่เพื่อนรักพร้อมข้อความบอกว่า
เหนื่อยมามากแล้วหลับให้สบายไอ้เพื่อนรักค่ะ
ซึ่งนะคะก็วันนี้นะคะก็ทีมข่าวของเราก็ได้ไปทำข่าวที่
วัดไผลล้อมด้วยนะคะบันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ